มีคุณหมอมีพยาบาลมีคนไข้ค่ะ
ต้องอยู่กันในสภาพที่ทำงานไปเหงื่อตกไป
รักษาคนไข้ไปเหงื่อตกไป
ห้องนี้มันก็มีเก็บเวชพันธุ์ด้วย
แล้วเวลาอากาศร้อนก็ส่งผลกระทบ
กับเวชพันธุ์ที่อยู่ด้วยนะคะ
แล้วแอร์มาเสียช่วงช่วงหน้าแบบนี้

แล้วตึกอุบัติเหตุคนเข้าออกทั้งวันนะ

ตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลพยาว
แอร์เสียเกือบทุกตัวใช้ได้หนึ่งตัว

คุณหมอพยาบาลคนไข้อยู่กันในสภาพแบบอาบเหงื่อ
แล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยขอซ่อมขอซื้อแอร์
แต่ไม่เคยได้เกิดอะไรขึ้นนะคะ

มันเก็บเวชพันธุ์เอาไว้ในนี้ด้วยค่ะ
เชื้อโรคเชื้อโรคอากาศแบบนี้มันก็เติบโตได้ดีด้วย

ไหลเข้าแผลมันก็ไม่ถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ
ก็อยากจะให้ช่วยดูแลเรื่องแอร์ของเจ้าหน้าที่หน่อย
ปรากฏว่านะคะหลังจากที่ผู้สื่อข่าว
เราก็ไปพบกับนายแพทย์ธวัชชัยปานทองค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพยาวสอบถามว่า
มันเป็นยังไงข้อเท็จจริงเรื่องนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งคุณหมอก็อธิบายบอกว่า
โรงพยาบาลตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ตรงตึกฉุกเฉินใหม่
ตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลมายังไม่ได้ปรับปรุงเลย
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันกับเจ้าหน้าที่นะคะ
แต่พอรู้เรื่องทราบเรื่องแล้วเนี่ยเรื่องความเดือดร้อนตรงนี้เนี่ย
ก็ได้ให้ช่างแอร์มาติดแล้วนะคะ
แอร์ตัวใหม่ให้เลยกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
คาดว่าเนี่ยเย็นนี้ก็น่าจะใช้การได้แล้ว

ก็โอ้สำคัญนะคะ นะคะคือมันไม่ใช่ที่แบบคือมันเป็นที่ที่ ครับ
หมอพยาบาลทำงานแล้วก็มีคนไข้รักษาตัวอยู่ด้วยนะคะ